กาแฟเอ็มเพรสโซ่ Double Shot
หอมเข้มเต็มช็อตทุกวัน
อนแต่ไรไม่เคยใจอ่อน
ยายจึงรุ่มร้อนสิ้นแรงรีกรี
ดังเหล็กแข็งโดนไฟน่ะสิ
ไม่ทันเอาค้อนทุบตี ก็ออกไปเอง ตั้งแต่ฟังคุณโอร้องมานะฮะสามเพลง เพลงนี้ร้องเพราะที่สุด โอ้ย
เสียงมีพลังกังวานรู้เลยว่า
เป็นเพลงที่ชอบจริงนะครับ จบไปแล้วครับ

ตื่นเต้นขนาดนี้เลยอะ ผมนั่งด้วยโอ้ย ผมก็เมื่อย เหนื่อยกว่าขี่รถอีกนะพี่

สามารถทำให้ผู้แข่งขันเราเหนื่อยกว่าขี่รถ

เป็นยังไงพี่โอไหนเล่าให้ฟังความรู้สึกตอนนี้

ตอนนี้รอแค่ประกาศผลออกมานะครับ
ถ้าได้หกหมื่นนะครับ
ก็ตามเป้าเลยเราก็ดีใจด้วยนะครับ

เพราะว่าหนูคิดว่าไหนหนูก็สู้มาแล้วอะ
ก็ลองอีกลองดูมันจะเป็นไงก็ช่างดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้วนยุด้วยแม่เอาดิเอาดิ

อ้วนนี่เป็นแรงผลักดันของแม่ทุกอย่างเลยนะ
แอลคุยอะไรกับแม่เวลาแม่ร้องไห้เห็นแม่ร้องไห้บ่อยไหม

น้อยแต่ว่าเวลาเห็นแม่ท้อแล้วแอลคุยอะไรกับแม่ครับ
บอกว่าแม่ไม่ต้องท้อมีคนลำบากกว่าเราเยอะ
เราต้องสู้คนอื่นเขายังสู้ได้เลย

แล้วเวลาแอลท้อแอลบอกอะไรกับตัวเองครับ
บอกว่าต้องสู้ต้องเลี้ยงหลานต้องช่วยแม่
เอาละ พี่โอฮึบมาฮึบนะอีกฮึบหนึ่ง อีกฮึบเดียวอีกฮึบ

เพลงนี้มูลค่าหกหมื่นบาท
คุณโอร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
แอลมาวันนี้ดีกว่า
มาอยู่กับแม่
Mình hỏi lên ra ấy.

เพลงที่สี่นะครับมูลค่าหกหมื่นบาท

ร้องได้
ลูกทุ่ง
เป้าที่ตั้งใจไว้
ตั้งแต่มาเหยียบเวทีนี้เป็นครั้งแรกค่ะพี่โอ

จากบทเพลงของคุณฝนธนสุนทรนะครับ
ใจอ่อนนะครับ

หญิงเหล็กของเรานะครับคุณโอ

และที่สำคัญนะครับทำให้เด็กผู้ชาย
คนนี้นะครับน้องแอลได้กลับไปเรียนหนังสืออีก

เจ๋งมากนะเนี่ย
ความหวังที่แอลอยากจะไปเรียนต่อ
ตอนที่วันใหม่ได้เข้าโรงเรียน

เห็นแล้วแม่หาเงินให้ได้แล้ว

โอเควันนี้อิ่มน้ำสำราญค่ะ
ปิดรายการกันด้วยใจที่พองโต

หนุ่มน้อยคนนึงที่เสียสละ
หลานให้แม่เพื่อให้แม่ได้ไปทำงานค่ะ
วันนี้แม่ก็ทำอย่างเต็มที่ค่ะคุณผู้ชม
ทำเพื่อให้ลูกที่เธอรัก
ได้กลับมาเรียนหนังสืออีกครั้งหนึ่ง

สามารถกลับมาติดตามรายการของเราได้ค่ะ

นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันนะครับ
แล้วก็จบรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตแล้ว

มีรายการเด็ดอีกรายการหนึ่ง
ติดตามได้เลยนะครับเกมต่อชีวิต
หลังจากจบรายการของเราแล้วนะครับ

ได้เงินไปตามเป้าแล้ว หกหมื่น บาทนะครับ

หลานน้องวันใหม่ก็สงสัยไปเล่นสนุกอยู่

ค่อนข้างเซ็งนิดนึงนะคะ

ไทยรัฐทีวีที่เดียวเท่านั้นนะครับ

บ

ดีครับ โชคดีครับโชคดีแม่สุดยอด ตามเป้า ตามเป้าตามเป้า

สมมุติเลิกงานเนี่ยงานแมสเซเจอร์เนี่ย
ไปทำอะไรฮะไป ไปรับจ้างเขาล้างจาน
ใช่เขาเลิกทีนึงตีสองตีสามอะ

เคยวัดไหมครับว่าตัวบนประมาณเท่าไหร่
เจ็ดสิบค่ะพี่หนุ่ม
ล้มมาแล้วพี่ขามอไซค์
แต่ก่อนคุณโอนี่น้ำหนักมากกว่านี้

ลดไปเจ็ดแปดกิโลเพราะว่า กินไม่ลง
มันผอืดผอมมันแบบพอกินแล้วมันก็อ้วกออกมา